นะคะวันหยุดแบบนี้จะเจอกับเราสามสาวเช่นเคยค่ะ ใช่แล้วค่ะวันหยุดแบบนี้นะคะ
ข่าวบันเทิงเหมาะที่สุดเลยค่ะมาเมาส์มอยกันนะคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไปเมาส์มอยคุณผู้ชมขามาสตาร์ทวันดีแบบนี้
ราวดีพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันเลยดีกว่านะ
กันไปที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะเมื่อวานนี้ค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
นำทีมตลกนะคะนี่นะคะไปร่วมงานบุญงานมงคลกันคุณผู้ชมค่ะ
กับงานบุญฉลองอายุวัฒนมงคลห้าสิบปีหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดจุกเชอค่ะ
ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ชาวแปดริ้วเลื่อมใสเป็นอย่างมากค่ะ
นุ้ยก็เล่าให้ฟังนะว่าใครที่ได้มานั่งสนทนาธรรมกับหลวงพ่อช้างเนี่ย
น่าจะได้สัมผัสถึงความเมตตาที่ท่านมีให้กับทุกคนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งท่านหนึ่งองค์เลยก็ว่าได้ที่พี่นุ้ยนับถือมาก
นั่นก็คือท้าเวสสุวรรณค่ะอยู่บริเวณหน้าวัดนี่เอง
นุ้ยบอกว่าเคยมาขอท่านเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องสุขภาพค่ะ
ปรากฏว่าขอปุ๊บได้ตามดังหวังทุกประการเลยค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยเขาก็เลยตั้งใจมาเล่นคอนเสิร์ตที่วัดนะฮะ
มีเหตุการณ์ที่พี่นุ้ยเล่าให้ฟังด้วยว่ามันอัศจรรย์ใจค่ะ
แล้วก็เป็นบารมีหลวงพ่อช้างนะฮะจะเป็นเหตุการณ์อะไร
พี่นุ้ยเชื่อว่ามีแต่สิ่งดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้พรทั้งนั้นเลยไปฟังกันค่ะ

ขึ้นไปกราบหลวงพ่อเมื่อกี้ แล้วก็ลงมาเนี่ยหยุดให้เล่นเลย
เนี่ยเตรียมตัวแล้วเนี่ยบารมีบารมีหลวงพ่ออันนี้ก็เป็นความเชื่อของเราด้วยนะ
ท่านเป็นพระเกจิที่มีเมตตามากดูหน้าเห็นไหม
จะอิ่มเอิบยิ้มแย้มต้อนรับทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากเลยครับ
เมื่อวานนี้ถ้าใครอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลรู้เลยฝนตกหนักมาก
เรียกได้ว่าถล่มกรุงนะคะ
จังหวะที่ขึ้นจะขึ้นเล่นฝนหยุดเฉยนะฮะ
แล้วนอกจากความศรัทธาเลื่อมใสที่ชาวบ้านมีต่อหลวงพ่อช้างแล้วคุณผู้ชม
เรื่องราวของตัวเลขแหมรู้นะว่าอยากฟัง
วัดจุกเชอเขาก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเลยให้พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มเนี่ย
พี่แกก็เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้เหมือนกัน
จุดทูบให้หน่อยนะฮะระหว่างที่จุดฝนตกหนักอีกแล้วคุณผู้ชม
พอทูบหมดปรากฏตัวเลขตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยเห็นไหมล่ะ
ขอบพระคุณพี่ใจแอ้นด้วยนะคะเห็นชัดกันเลยนะคะ
คุณนี่อู้อ้าอะไรเหมือนเลขที่คุณตามใช่ไหม
อ่ารู้อยู่ วันมันใกล้เข้ามาแล้วไง คล้ายกัน

เอาเป็นว่าดูไว้จดไว้ก่อนแล้วค่อยเลือกเอาอีกทีนึง